สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชายจิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะระยะนี้ใครอยากสัมผัสลมหนาวเนี่ยแนะนำให้ไปบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
ถ้าขึ้นยอดดอยยอดภูเนี่ยมีโอกาสเจอแม่คะนิ้งหรือน้ำค้างแข็งบริเวณดอกไม้ใบหญ้านะคะ
ลักษณะอากาศแบบนี้เกิดจากมวลอากาศเย็นค่ะคุณผู้ชมแผ่ลงมาจากจีนที่เห็นเป็นสีเขียวๆนี่นะคะ
แพลลงมาจนถึงตอนกลางของประเทศค่ะทำให้ประเทศไทยของเรามีอุณหภูมิลดลงหลังจากนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นฤดูหนาวในปีนี้นะคะเสื้อกันหนาวได้ใช้แล้วแน่นอนค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานในระยะนี้นะคะอากาศค่อนข้างหนาวเย็นค่ะ
ยอดดอยยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบสาม องศาค่ะ ภาคกลางภาคตะวันออกค่ำถึงเช้าอากาศเย็นกับมีลมแรง
กลางวันร้อนหน่อยนะคะคุณผู้ชมอุณหภูมิ สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศา
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งยังคงมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
แต่น้อยกว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะในขณะที่จุดใดที่มีคลื่นสูงเนี่ย
จะสูงประมาณสองเมตรนะคะบริเวณที่มีฝนตกนั่นเอง
อุณหภูมิราวๆ ยี่สิบสามถึงสามสิบสอง องศาค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้สัมผัสอากาศเย็นตั้งแต่ค่ำถึงเช้ากับมีลมแรงค่ะ
กลางวันไม่ร้อนมาก ส่วนที่ประเทศจีนนะคะคุณผู้ชม
หลายพื้นที่เผชิญกับพายุหิมะนะคะ เพราะว่าฤดูหนาวปีนี้ที่จีนมาแรงจริงๆ
เราพาคุณผู้ชมไปที่เมืองไฮลินนะคะเมืองทางตอนเหนือของประเทศจีน
ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหิมะเป็นสถานที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะ
ปีนี้ขณะที่จีนยังไม่ได้เข้าฤดูหนาวดีนะคะจะเข้าฤดูหนาวในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
แต่หิมะก็เริ่มมาแล้วค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดีค่ะ